ทุกผู้ชมครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งอายุห้าสิบสี่ปีชื่อนางหวนอยู่คงนะฮะ
ถูกพบกลายเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณพื้นที่
ไร่มันสำปะหลังในอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะฮะโอ้โหแล้วสภาพศพเนี่ยนะ
อ่าท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่าส่วนท่อนบนสวมเสื้อยืดอยู่ตัวหนึ่ง
เสื้อยืดสีเขียวนะครับมีบาดแผลรอยช้ำถูกทุบตีที่ใบหน้าที่ลำคอด้วย
แผ่นหลังเป็นรอยเขียวช้ำ ใกล้ใกล้ศพของนางหวนนะฮะมีรองเท้าแตะอยู่สองคู่
มีกางเกงยีนแล้วก็กางเกงชั้นในซึ่งเป็นของผู้ชายตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งทางสามีของผู้ตายเนี่ยบอกว่า กางเกงกับรองเท้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นของเพื่อนคนงานที่มาอาศัยอยู่ด้วยกัน
ชื่อนายมนตรีประพัสโรชื่อเล่นชื่อนายเด๋ออายุสามสิบสองปี
แล้วก็มีจักรยานยนต์คันนี้ถูกจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
คือวันนี้เนี่ยทาง เจ้าหน้าที่ มูลนิธินะครับแล้วก็ทางตำรวจนะฮะหรือว่าทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ก็ได้มาประชุมความคืบหน้าคดีด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมแพทย์นิติวิทยาศาสตร์เพิ่งทำการผ่าชนะสูตรศพอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
แล้วก็ได้ส่งมอบศพให้กับญาติของนางหวนนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ตำรวจสพโคกสำรงเจ้าของพื้นที่นะครับก็ไปสอบปากคำแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรศพ
เพื่อหาพยานหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีเพราะต้องเอาให้ชัดว่า
นอกจากถูกทำร้ายร่างกายแล้วมีร่องรอยการข่มขืนหรือไม่
แต่เบื้องต้นเชื่อว่าถูกฆ่าข่มขืนนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นนี่คือสามีของผู้ตายนะครับ
ชื่อว่านายหยวกอยู่คงนะครับ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ไปคุยด้วยนะครับคุยกับนายหยวกสามีของนางหวนที่เสียชีวิต
หยวกบอกว่าคนที่เขาสงสัยมากที่สุดคือนายมนตรีหรือนายเด๋อ
เป็นคนงานชาวอุดรธานีที่หายตัวไปตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ
โดยเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับบอกว่า รู้จักกับในเดอเพราะว่าเคยทำงานด้วยกัน
ก่อนที่ในเดอจะมาขออาศัยอยู่ด้วยที่ลบบุรีประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
มาอยู่บ้านหลังเดียวกันเลย แล้วทุกวันก็จะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ออกไปทำงานรับจ้างด้วยกันทุกวันนะฮะก็มีอาชีพในการรับจ้าง
ตามไร่มันสำปะหลังต่างนะครับทำงานอยู่แถวนี้นะครับ
หวนบอกว่าคืนวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนก่อน
ตัวเองออกไปเสียบมันพร้อมกับเพื่อนคนงานอีกหนึ่งคนเขาอยู่ด้วยกันสี่คนที่บ้าน
มีในหวนในหยวกกับนางหวนภรรยาแล้วก็มีเพื่อนคนงานอีกสองคน
ในสองนี่คือในเด๋อ คืนวันเกิดเหตุ นายหยวกนะออกไปเสียบมันกับเพื่อนคนงานอีกคนหนึ่ง
ส่วนนางหวนภรรยากับในเด๋อไม่ได้ไปอยู่ที่บ้าน พอเสร็จแล้วกลางดึกกลับมาที่บ้านไม่เจอใครเลยนะฮะ
เขาก็เลยกินข้าวแล้วก็เข้านอนแล้วก็นอนหลับไป คือตอนนอนก็พยายามเหมือนกับนอนรอฟังเสียงด้วยว่าเออ
จะกลับกันมาหรือยังสองคนนี้คือเขาก็ไม่แน่ใจว่าไปไหนกัน กระทั่งมาตื่นตอนนู่นเลยฮะ
ตีสี่ทั้งคู่ก็ยังไม่กลับมานะเขาก็ลุกขึ้นมาหุงหาอาหารเพราะว่าเดี๋ยวเช้าต้องไปทำงานอีก
แล้วอยู่ก็มีญาติมาตามที่บ้านบอกว่าไปพบศพภรรยาเสียชีวิตในสภาพเปลือยท่อนล่าง
อยู่ที่ถนนกลางไร่มันสำปะหลัง
ก็ไปเห็นสภาพศพนอนตะแคงนอนตะแคงด้านนี้เปลือยหมดเหลือแต่เสื้อสีเขียวตัวเดียว
แล้วก็ตั้งขาตั้งเดี่ยวแต่ขาตั้งเดี่ยวอะมันจะทับรองเท้าไอ้ผู้สงสัยเนี่ยข้างหนึ่งแล้วรองเท้าเมียผมก็อยู่ด้วยกัน
แต่กางเกงไอ้ผู้สงสัยกางเกงยีนมันถอดออกกองอยู่บนหัวคนตาย
แล้วก็กางเกงในสีดำของผู้สงสัย วางอยู่ตรงกระเอวเหมือนจะนอนทับไว้หน่อยแต่มองเห็น
นั่นแหละพวกกางเกงพวกรองเท้าเราเคยเห็นแล้วว่าเป็นของใครเห็นนี่ก็ของมัน

รู้ดิเรารู้แน่ว่าไอ้เหลี่ยมเป็นคนทำแน่
นอนแล้วก็ที่ว่าตำรวจเขาตามไปเจออีกห่างจากศพอีกสองร้อยเมตร
นั่นคือกางเกงเมียผมเกงนอกกางเกงใน แล้วก็เสื้อแขนสั้นสีแดงมัน
คือที่เกิดเหตุเนี่ยพบกางเกงของผู้ชายกางเกงยีนกับกางเกงชั้นใน
ห่างไปอีกสักสองร้อยเมตรเนี่ยของนางหวนที่เสียชีวิตเนี่ยไปตกอยู่แถวนั้น
ค่ะตัวสามีเขาบอกว่าชุดของผู้ชายเนี่ยจำได้ในเด๋อแน่
โอ้โหนะ อายุเพิ่งสามสิบสองนะในเด๋อเนี่ยส่วนผู้ตายนางหวนเนี่ยห้าสิบสี่แหละนะครับ
หยวกบอกว่าที่ผ่านมาในเด๋อไม่เคยมีพฤติกรรมว่าจะลวนลามหรือว่าทำอะไรภรรยาของเขาเลยนะฮะ
คือนับถือกันเนี่ยเหมือนเป็นพ่อแม่ลูกกันเลยนะเพราะอายุก็ห่างกันเยอะนะครับ
แต่หลังเกิดเหตุ ในเด๋อกลับหายตัวไปไม่กลับมาที่บ้านอีกเลย
หลังจากที่มีคนพบศพภรรยาของเขานอกจากนี้บริเวณที่เกิดเหตุ
ยังพบเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าของในเด๋อทันทีที่ตัวเองเห็นรู้ว่าเป็นของในเด๋อแน่นอน
ถ้าเจอนะ ถ้าเจอในเด๋อเนี่ยอยากจะถามในเด๋อว่าที่ผ่านมาตัวเองกับภรรยาก็เลี้ยงดูให้อยู่กินที่บ้าน
ทำไมถึงมาทำกันได้ขนาดนี้
สงสัยเคยระแวงไหมว่ากับ
ไม่เคยระแวงเลยเพราะพฤติกรรมมันไม่มีไง ไม่มีเลยมันก็เรียกพ่อเรียกแม่เรียกพ่อเรียกแม่อยู่
ณตอนนี้ติดต่อให้เด๋ออะไรได้ไหม

ก็ตำรวจก็ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
เมื่อคืนก็ร้อยร้อยยี่สิบนาย
ว่านตามป่าตามเขาตามป่าอ้อยป่ามันทั่ว
แต่ยังไม่ได้ข่าวเลยตอนนี้

มึงมาอยู่กับกูมึงคิดยังไง
กูกูกับเมียกูเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับมึงนะ

ยังกล้าทำถึงขนาดนี้มึงก็ไม่ใช่คนแล้ว

นี่คือคำโบราณเขาว่าไว้ว่า
กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา

บอกว่าอุตส่าห์ไว้ใจขนาดนี้คิดว่าที่ในเด๋อกล้าลงมือก่อเหตุ
น่าจะเป็นเพราะความเมาอืมเขาบอกว่าเขาอยู่กินกับภรรยามาตั้งสามสิบกว่าปี
มั่นใจว่าภรรยาไม่ได้ไปแอบมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอะไรกับในเดอแน่
ในเดออาจจะเมาแล้วก็ลงมือก่อเหตุแต่ว่ามันมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชม
มีข้อมูลบอกว่า ตัวนายหยวนเนี่ยนะนายหยวกเนี่ยนะครับ
สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะปกติเนี่ยก็จะชวนภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยไปทำงานกันตามปกติ
อืมแต่ว่าวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความผิดปกติบางอย่างอะค่ะ
ภรรยาไม่ยอมไปทำงานด้วยไม่ยอมไปกับสามีครับ
แต่ว่าขอให้ในเดอตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยพาไปเองอืม
แล้วก็จะไปไหนมาไหนกับในเดอสองต่อสองอยู่บ่อยเหมือนกัน
ช่วงระยะหลังหลังวันสองวันก่อนเกิดเหตุนะคะครับ
เพราะว่าล่าสุดมีข้อมูลว่าในเด๋อเนี่ย
ก็พาไปเอาข้าวที่บ้านแม่ที่บ้านโคกสะอาด
ก่อนที่จะเกิดเหตุนี้นะคะคือตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องนำข้อมูลส่วนนี้
ไปประกอบในการหาเบาะแสหาแรงจูงใจในการก่อเหตุด้วยค่ะ
ก็คือไม่รู้ว่าจริงแล้วเขาแอบมีความสัมพันธ์อะไรกันไหม
หรือเขาสนิทอะไรกันเป็นพิเศษไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการชนะสูตรค่ะมีข้อมูลจากแพทย์โรงพยาบาลโคกสำโรง
ทำการชนะสูตรเบื้องต้นในที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่าไม่มีร่องรอยของคราบอสุจิในช่องคลอดของผู้ตาย
รวมทั้งรอยถลอกตามร่างกายก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
ก็ต้องนำศพไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะและล่าสุดค่ะ
มีผลการตรวจจากแพทย์นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติออกมาแล้ว
คุณหมอบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือเกิดจากภาวะช็อก
จากการเสียเลือดจากตับฉีกขาด เพราะถูกกระแทกด้วยวัตถุบางอย่างค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรโคกสำโรงก็ต้องนำผลชนสูตรนี้นะคะ
ไปประกอบสำนวนคดีรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหา
ชุดสืบสวนร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรีด้วยนะคะระดมกำลังกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาย
แบ่งทีมกันนะคะค้นหาตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้ทั้งวันทั้งคืน
ก็แบ่งทีมปูพรมกันค้นหาอย่างละเอียดนำสุนัขตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เดินเท้าหาเบาะแสของผู้ต้องสงสัยทำให้ไปเจอเสื้อผ้าบางส่วนของผู้ตายที่หายไปด้วยนะคะ
ตอนนี้เจอเพิ่มห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองร้อยเมตรและพบจุดที่ผู้ต้องสงสัยนำเสื้อผ้าไปทิ้งด้วยค่ะ
ตอนนี้รู้เส้นทางการหลบหนีในบางจุดแล้วถ้าหากว่าพยานหลักฐานครบถ้วนก็จะมีการออกหมายจับได้นะคะ
ถ้ามีหมายจับก็จะเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
แต่ผลการชนะสูตรเนี่ยไม่มีร่องรอยถลอกตามร่างกายใช่ไหม ไม่มีคราบอสุจิด้วย
มีรอยถลอกแต่ไม่ใช่สาเหตุการตาย
แม่ ก็แสดงว่าการข่มขืนเนี่ย ไม่มีหรืออย่างไรเนี่ยนะ
แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคาดว่าผู้ต้องสงสัยซึ่งก็คือในเดอในขณะนี้นะ
ต้องตามจับตัวให้ได้จะได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะนะแต่ตำรวจสันนิษฐานว่าในเด๋อผู้ต้องสงสัยเนี่ย
คงจะล่อลวงนางหวนผู้ตายมาเพื่อลงมือข่มขืนแต่คงมีการต่อสู้ขัดขืน
ก็เลยตัดสินใจฆ่าปิดปากเขา อาจจะไม่ทันได้ข่มขืนฆ่าเขาซะก่อน
หรืออาจจะทำร้ายเขาแล้วก็เขาตายก่อน ค่ะ ส่วนกางเกงหรือว่ารองเท้าแตะที่พบตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
น่าจะเกิดจากอาการรีบร้อนลุกลี้ลุกลนอ่าคือแบบว่าพอเขาตายแล้วทีนี้ก็รีบแล้วอ่า
แล้วมืดอย่างนี้ดึกนะก็คงใส่เสื้อผ้าผิด ก็เลยทิ้งกางเกงกับรองเท้าของตัวเองเอาไว้ที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็ฝ่าความมืดหลบหนีเข้าไปตามป่ามันในช่วง ใกล้สว่าง
ทีนี้ก็มีของผู้ตายตกอยู่ใช่ไหมก็อาจจะไปรู้ตัวแล้วก็ไปถอดทิ้งอีกทีนึงหรือเปล่าอย่างนี้

อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ชุดสืบสวนก็กำลังติดตามไล่ล่าตัวอยู่คาดว่าคงกบดานอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
อ่าถ้าอยู่ตามป่าตามเขาตามไร่มันอะไรพวกนี้เนี่ย
เชื่อว่าไม่นานคงออกมาเพราะว่าก็คงจะอดหยากหิวโหย
ตำรวจสพ ตำรวจพื้นที่ต่างนะฮะ
เขาก็ระดมกำลังกันอย่างที่อุดรธานีวันนี้
ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดอุดรธานีก็นำกำลังไปตรวจสอบ
ที่บ้านของในเดอนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนอุดรธานี
ซึ่งญาติให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าหลังจากที่แม่ของในเดอเสียชีวิต
ในเดอก็ไปแต่งงานใหม่แล้วในเดอก็มีปัญหาทะเลาะกับแม่เลี้ยงนะ
ถึงขั้นเคยบีบคอแม่เลี้ยงมาแล้ว จนในเด๋อต้องออกมาจากบ้านแล้วก็ไปทำงานที่อื่น
เมื่อวานนี้สิบเก้ากุมภาพันธ์ มีคนเห็นในเดอที่กระท่อมปลายนาของญาติ
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร อันนี้ที่อุดรธานีนะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลพบุรีนะครับ
แต่ทีนี้ที่ญาติบอกว่าเห็นในเดอที่กระท่อมปลายนาเนี่ย ห่างจากหมู่บ้านสักสี่ห้ากิโลเมตรที่อุดรธานี
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วครับเนี่ยแต่ไม่พบครับ ก็เลยฝากบอกชาวบ้านนะว่าถ้าเจอในเด๋อนะ
ผู้ต้องหาคนนี้นะครับ ก็แจ้งได้ที่ตำรวจลบบุรีก็ได้นะครับ
แจ้งไปยังจังหวัดอุดรธานีก็ได้ อืมนะคะ